ไม่รู้ มันจะขายได้ไงขายเขาก็โดนเขาเขาก็โดนแบบปรับเป็นแสนนะติดคุกอีกอะ จริงเปล่า
น้องย้อนดิว่า ร้านค้าแถวนี้เขาเขาไม่ให้ขายน้องจะมาถามว่าซื้อตรงนี้ซื้อตรงนี้
ขายได้ไงอะ เออพี่ไม่พูดใจเย็นค่ะพี่ใจ
ไม่ใช่น้องพูดน้องอย่าย้อนถามพี่น้องเป็นเป็นสื่อ แต่ต้องรู้ว่าร้านค้าเขาขายได้ยังไง

ตี
โมงครึ่ง เออลูกพี่ แยกวงเถอะเชื่อผม
เขาโทรมาอีกแล้วเนี่ย เนาะหรือจะให้ผมเรียกสองศูนย์มาเลย เนาะ

เนาะเดี๋ยวให้ผมเรียกของศูนย์มาเลย

เราทำงานอะไร ลูกพี่ทำงานอะไร

ผมคนธรรมดาประชาชนทั่วไปอะพี่ เอาเก็บพี่

พูดจาให้มันดีหน่อย อ้าวอ้าวโทษทีโทษทีเอ้า

โอ้โอ้โอ้ โอ้

เนาะ เนาะ อะขอโทษแทนน้องด้วย เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บให้ เดี๋ยว
พี่เรียกสองศูนย์มาพี่เรียกมา
ผมพูดให้พี่พูดกับผมดีๆ ผมก็ยังไม่แก่ อ่า ผมพูดไม่ดีตรง ไหน

พี่เรียกมา พี่เรียกมา อ่า ยืดยืดสำนักงานพี่
ใจผมก็รู้เออผมก็รู้ไง

พอเนาะ เออ อะ พี่บอกคนที่มาหาพี่อะ พูดจาให้แม่ง ดี
ไปเก็บเก็บเก็บไปไปขอโทษแทนน้อง

เราพอเราพอเราพอเราพอ

เนาะ ครับ อาชีพเดียวกันเข้าใจ เออผมก็

นี่ไง อาชีพเดียวกันอาชีพเดียวกัน เข้าใจ เก็บเบอร์พี่เก็บเก็บเก็บ

เขาก็อยู่แต่ในบ้านกัน เนาะ ครับ

โอเคครับไป
เย็นเราอะใจเย็น เออใจเย็นใจเย็น

อ จะพอแล้วกินเหล้า
มันเรื่องของตำรวจไอ้นั้นน่ะที่ผู้ใหญ่ก็จะเคลียร์เรื่องตำรวจ

เออเดี๋ยวรอแฟนพี่ดีกว่ายังไม่

แต่เป็นการกินกันในครอบครัว
ใช่ทั้งครอบครัว เนี่ยกิน กินตรงนี้เลยใช่ไหม

กินกับข้าวก็กินข้าวกินปลาก็คุยกันเนี่ยทำปกติ

แค่นั้นก็จบ ตำรวจมาห้ามรอบแรกนี่เราอยู่ไหมคะ
ตำรวจมาห้ามรอบแรกพี่ไม่อยู่พี่นอนแล้วไง ประมาณสี่ทุ่ม ไปมามา อืมค่ะ
ก็มาอีกรอบหนึ่งก็บอกเอออันนี้เขาก็เก็บเก็บเก็บเก็บนะแต่ว่าตำรวจมันก็พูดไม่ค่อย

อะไรนะก็เข้าเข้าบ้าน ตำรวจว่าเออ ครับ

ว่าเออผมก็เป็นประชาชนธรรมดานะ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

ให้เขาไปได้ไงแต่เมื่อเคอร์ฟิวใช่ไหมก็ต้องนอนนี่ สองคน ลูกชายพี่คน กี่คนสามคนใช่ไหม ลูกชาย พอกลับเข้าไปในบ้านแล้วไปนั่งกินกัน
ไม่ไม่ต่อเลยนอนแล้วนอนนอนนอนนอน

แค่นั้น
ตอนเช้าเลยไม่ใช่แบบตีสี่ตีห้า อ๋อไม่ไม่ไม่ดิ
กลับตอนเช้ากลับกลับตอนเช้ากินข้าวอะไรเรียบร้อยก็กลับเลย

พี่ก็ไม่รู้เหมือนเอารถอะไรมา
กับตัวพี่เองคือตอนนี้คลิปมันออกไปในโซเชียล เยอะมากแล้ว มันค่อน ข้างที่จะมีแต่ผลลบ เราอยากจะ ชี้แจงอะไรกับที่มัน ออกไปสู่สาธารณะบ้างไหมครับ อืม อืม อืม อืมอืม อันนี้
พี่ก็พูดพูดไม่ถูกเหมือนกันอะเนาะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พร้อมไหม

ตัวนี้ไม่พร้อม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เราก็เครียดนะ
ไม่ใช่เราเราไม่เครียดเราเครียดตั้งไหนเรื่องโควิดทีแล้ว

แล้วลูกมากินเพื่อนลูกมากินข้าวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย

เลย บ้า มันต้อง ดูว่า เออ เนี่ย เนี่ยเขามี แคตตาล็อก อยู่ เนาะ เข้าใจว่าที่เนี่ยเป็นร้านค้า ไม่ใช่ครับ บอกว่า ให้เขา ขยายซูมได้เลยครับว่าเนี่ยเขียนว่าแคตตาล็อก สินค้าสติ๊กเกอร์ปฏิทินครับพี่ลอง ให้เขาขยายดูได้เลย

ว่านอกจากจะ นั่งกินที่ร้าน
แล้วยังจะเหมือนกับว่าอวดอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ อันนี้ผมถามตามโซเชียล โอ้โห อ๋อนั่ง
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ไม่นี่แหละ ไม่ใช่ผมอยากรู้ว่าคนที่ถามว่าว่าว่ากี่ร้านค้าผมอยากเจอหน้าว่า

เชียลนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเออ